คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะเกิดขึ้นที่สนามบินสุวรรณภูมิในประเทศไทยบ้านเรานี่แหละค่ะคือเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นนักท่องเที่ยวแล้วก็คนที่ใช้บริการสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยเขาตกใจเลยเฮ้ยว่าเกิดอะไรขึ้นนะอยู่อยู่ก็มีนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีนะคะตบหน้าฉาดหนึ่งเลยค่ะตบหน้าพนักงานที่ไปตรวจสัมภาระ
ของเขาอะคุณผู้ชมไปดูคลิปพร้อมกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราเล่า

นะเห็นไหมคะนี่เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคะลูกศรชี้นะคะ ชี้นะคะ อ่านี่สแกนมือถือนะคะใช้มือถือสแกนอีกครั้งหนึ่งเป็นไม้ไม้อะค่ะ
ต้องยกมือถูกไหมคะอันนี้ตามกฎระเบียบเลยใครที่เคยเดินทางด้วยเครื่องบิน
ก็จะรู้เลยนะคะสแกนเสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็ต้องหมุนด้านหลังด้วยใช่ไหม
คือเขาพยายามที่จะเอามือลงแล้วจะไปเดินไปข้างหลัง
แล้วสิ่งที่นักท่องเที่ยวทำคือตบหน้าพนักงานค่ะพนักงานก็งงเป็นไก่ตาแตก
ยืนนิ่งไปเลย ฉันทำไมอะแต่ว่าพนักงานเนี่ยต้องชื่นชมนะเขาเองเขาก็ทำตามหน้าที่
แล้วก็สามารถระงบระงับสติอารมณ์ได้ดีมากถ้าเกิดว่าเอาถามจริงเป็นคุณเนี่ย
โดนตบอย่างนี้ทำไงอะ ก็อาจจะต้องนิ่งๆไปก่อน ขอคิดก่อน ก็นิ่งไปไงคะ แล้ว แล้ว
ก็ทำแบบเขานี่แหละดีแล้วถูกแล้ว คือบางคนก็ไม่ได้นิ่งไงถูกไหมบางคนเนี่ยคือสวนเลย
คือมันเคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้แล้วก็สวนเลยนะคะเจ้าหน้าที่สวนกลับไปเลย
แต่ว่าต้องชื่นชมเขานะคะ เหตุการณ์นี้หลังจากที่ถูกแชร์ไปคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะคะ
คือบางคนเข้าใจว่าคนที่อยู่ในภาคบริการต้องมองว่าลูกค้าคือพระเจ้า
แต่จริงแล้วไม่ใช่นะคะคือมันก็ต้องสมเหตุสมผลนะนะเขาเองคอยให้บริการเรา
เราเองก็ต้องเห็นใจเขา นะใจ เขาใจเราใช่ทีนี้นักข่าวเนี่ยคุณผู้ชมไปสอบถาม ใจเขาใจ เรา
นาวาอากาศโทสุธีรวัตรสุวรรณวัฒน์ผู้อำนวยการท่ากาศยานสุวรรณภูมินะคะ
คือผู้อำนวยการเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นจริงเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมเวลาสักประมาณ ห้าทุ่ม
ซึ่งตอนนั้นก็มีผู้โดยสารเดินทางมาใช้บริการหนาแน่น
ผู้ก่อเหตุเป็นนักท่องเที่ยวหญิงชาวเกาหลีเดินทางมากับนักท่องเที่ยวชาวอีกคน
หนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมเห็นนะฮะ ผู้ชายที่ยืนข้างเขาอะ
พอผ่านจุดตรวจค้นคือจุดสแกนที่เป็นประตูนะ

คือถ้าเกิดว่าใครไม่ร้องติ๊เนี่ยก็เดินผ่านไปได้เลย
ถูกไหมไปเอาสัมภาระของคุณที่ผ่านช่องสแกนซ้ายมือค่ะ

ส่วนถ้าเกิดว่าใครเดินผ่านประตูตรงนี้แล้วมันร้องตี๊ดเนี่ย
สแกนอีกครั้งหนึ่งด้วยเครื่องสแกนแบบมือถือ
เครื่องสแกนตรวจวัตถุระเบิดแบบมือถือ
ก็เพราะว่าผู้หญิงชาวเกาหลีเนี่ยผ่านประตูแล้วร้องตี๊ดนะฮะ

ก็อาจจะเป็นประเด็นทำให้นักท่องเที่ยวชาวเกาหลีคนนี้เนี่ย
เกิดอาการหงุดหงิดโมโหไม่พออกพอใจ
ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันด้วยนะคะ
ก็เลยตบพนักงานไปหนึ่งฉากแบบนี้ค่ะ
จากการตรวจสอบนะคะพบว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจริงแล้ว
เขาเองก็ปฏิบัติตามขั้นตอนอย่างเคร่งครัด
ทั้งเรื่องของการตรวจและการเข้าระงับเหตุ
คือเมื่อถูกผู้โดยสารทำร้าย
เบื้องต้นก็ต้องหลบออกมาจากจุดเกิดเหตุทันที
เพื่อปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหัวหน้าชุดความปลอดภัยเข้ามาระงับเหตุแทน
ซึ่งในคลิปเมื่อสักครู่คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่ามีเจ้าหน้าที่หญิงที่ถูกทำร้ายเนี่ย
เขาก็หลบออกมานะคะเพื่อที่จะลดเรื่องของความเสี่ยงที่จะไปปะทะกับนักท่องเที่ยว
แล้วก็สักพักหนึ่งมีเจ้าหน้าที่หัวหน้าชุดตรวจค้นเข้ามาพูดคุยระงับเหตุ
คือก็พูดจารักษณะอธิบายค่ะ
พบว่าผู้ชายที่มาด้วยกันกับนักท่องเที่ยวหญิงชาวเกาหลีเนี่ยเป็นพ่อค่ะ
ตอนแรกนึกว่าเป็นแฟนกันนะสรุปว่าผู้ชายที่เข้ามาห้ามเนี่ยเป็นพ่อ ค่ะ
แล้วหลังจากที่ลูกสาวไปก่อเหตุก็พยายามที่จะเข้าไปห้าม
แล้วก็ไปขอโทษยกมือไหว้พนักงานที่ถูกตบแล้วก็หัวหน้ารักษาความปลอดภัยนะคะ
เบื้องต้นค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจสภท่ากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ยก็ปรับนักท่องเที่ยว ที่มาตบหน้าผู้หญิงเนี่ยนะ
เป็นเงิน หนึ่งพัน บาทแล้วก็ปล่อยตัวไปขึ้นเครื่องกลับประเทศนะคะ
ส่วนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองบอกว่าจะสั่งห้ามนักท่องเที่ยวคนนี้เนี่ย
ห้ามเดินทางเข้าประเทศอีกหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูนะคะ
ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของตมเขาด้วยนะ
เพราะว่าถือว่าอันนี้เป็นเหตุที่มันไม่สมเหตุสมผลนะคะ

สำหรับเจ้าหน้าที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะ